มาดูการทำงานของกู้ภัยในลำปางกันหน่อยนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มานะคะและไปประสบอุบัติเหตุชนกำแพง
ถามว่าทำไมถึงไปชนกำแพงเมาแล้วขับค่ะ
หลังจากนั้นนะคะพอเกิดอุบัติเหตุอ๋อไปไหนไม่ได้ค่ะ

ช่วงแรกพอเข้าไปช่วยพยายามพูดพยายามคุย

เออพูดยังไงก็ไม่รู้เรื่องบางคำถามไม่มีคำตอบนะคะ
กู้ภัยก็เลยใช้วิธีเราพวกเดียวกันไปดูค่ะ
เป็นไงล่ะ ทำไมทำไมต้องได้รางวัลตุ๊กตาทองละมั้ง
ทำไมแสดงเนียนจัง เอาไปเลยค่ะลูกโลกทองคำนะคะ
คุณพี่กู้ภัยท่านนี้นะคะคือเขาไม่ได้เมานะพี่กู้ภัย
แต่ต้องทำเป็นแกล้งเมาเพราะว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ
มีคนเมาแล้วขับ ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกำแพงบ้านประชาชนที่
หลังวัดกู่คำตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองลำปาง
พอไปถึงผู้ชายคนนี้นอนอยู่ริมถนนอาการบาดเจ็บนะ
แต่พอขอความร่วมมือไปเข้าไปพูดไปคุยพี่
เป็นยังไงมายังไงชื่ออะไรบ้านอยู่ไหน พูดบ้างไม่พูดบ้าง
แต่ส่วนมากจะไม่พูดแต่เอ๊ะเมาแบบนี้ใช้วิธีไหนดี
เพราะต้องการข้อมูลจากเขาจะได้พาเขาไปส่งบ้านเนี่ยนะคะ

และนี่คือคลิปแกล้งเมาพูดไปตอบทุกคำถามเลยค่ะ

ใช่เนี่ยคุยกันรู้เรื่องเป็นพวกเดียวกันไปเลย
คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากในการใช้ไหวพริบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสอบถามเหตุการณ์
จากกู้ภัยแกล้งเมาเขาไม่ได้เมาจริงนะวันนั้นนะเขาแกล้งเมานะ
ชื่อว่านายอภิชัยณลำปังอายุสี่สิบเอ็ดปี
เล่าว่ากลางดึกสิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
กู้ภัยสมาคมกู้ภัยลำปางค่ะได้รับแจ้ง
ชนกำแพงและล้มเองเนี่ยไม่มีคู่กรณี
ก็เลยไปเลยค่ะไปถึงพบคนขับขี่ไม่ได้สติ
ก่อนทราบว่าผู้ชายคนนี้กลิ่นไงหึงเลยเมาแน่
ถามยังไงก็ไม่ตอบเอาแล้วจะพากลับบ้านยังไงนะคะไม่
ให้ความร่วมมือเนี่ยนะคะคิดไปคิดมาอ้าวต้องแกล้งเมาแล้วแหละ
สรุปสุดท้ายได้ผลค่ะฟังเสียงกู้ภัยค่ะ ก็เลยรีบลงมาดูกลับกลายเป็นว่าแกเมาครับ แกเมาไม่ยอมคุยกับใครครับ เมาไม่รู้เรื่องไม่ยอมคุยกับใคร
ก็เลยลงมาคุยกับแกครับตัวแกไม่มีบาดแผลครับเราเลยนำส่งรอพอไม่ได้ครับ ทำไมเราถึงตัดสินใจต้องแกล้งเมาอะตอนนั้นอะ อ่าก็ต้องนำแกกลับบ้านครับเผื่อเกิดอันตรายซ้ำซ้อนต่อครับถ้าเกิดแกขับไปต่อครับ แล้วแล้วพอแกล้งเมากับแกแล้วคือได้ผลใช่ไหม แกยอมคุยด้วย ครับ แกคุยด้วยครับ
สำหรับผู้ชายคนนี้ที่ประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ปลอดภัยดีนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลแล้วไงส่งกลับบ้านเรียบร้อยค่ะ
แต่อย่างหนึ่งที่ฉันแปลกใจ คือมันได้ผลจริงเหรอ?
ได้เหรอ เวลาแกล้งเมาคุยกับคนเมาอะ

แล้วถ้าสมมุติเกิดว่าเขาเมาหนักถึงขั้นเมาหลับไปเลย
ต่อให้คุณจะแกล้งเมาอีท่าไหนก็คงไม่ได้ผลหลับไปแล้ว
ถ้าเขาหลับเราก็แกล้งหลับไปเจอกันในฝัน